คือเวลาเราขับรถไปเนี่ยโอเคเราก็ต้องดูแลในการขับรถของเราให้ดี
แล้วก็ต้องระวังอุบัติเหตุกันด้วยแต่บางทีขับรถไปแล้วนะโอ้โหคุณผู้ชมครับ
เจอกับไฟหลังรถ ที่มันแบบว่าสว่างสว่าง ขนาดนั้นเลยเหรอครับ อา เฮ้ย
อย่างกับไฟเทคไฟในผับ
เดี๋ยวมันต้องวิบวับวิบวับอะไรขนาดนั้นน่ะ
ก็นั่นน่ะสิ เป็นไฟเบรกถ้า นี่ไฟท้ายรถนะ
ถ้าผมเดาไม่ผิดคือเป็นจังหวะเบรกแล้วไฟมันเบรกมันจะขึ้น
แต่มันกระพริบวิบวิบวิบวิบวิบไฟท้ายผมหิบ
ฮิปฮิปฮิปฮิป เดี๋ยวมัน

แบบนี้ไม่ได้มันผิดกฎหมาย ใช่แล้วน้องใบตอง
เหตุเกิดเนี่ยที่คนที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยเขากำลังขับขี่แล้วก็ใช้รถใช้ถนนอยู่ที่บริเวณถนน
เลียบด่วนรามอินทรา ตรงตลาดหัวมุมไง ใช่ครับ อ๋อรถเยอะด้วยนะแถวนั้นน่ะ
แล้วก็ยังพอจะดีอยู่นะที่คนขับตามหลังรถบรรทุกคันนี้เขาไม่ได้ขับไวแล้วมันทิ้งระยะห่างพอสมควร
สว่าง โคมไฟเลี้ยวเนี่ยต้องเป็นแสงสัญญาณกระพริบสีเหลืองอำพัน เท่านั้น่ ที่ติดด้านหน้าสองดวง ใช
แล้วก็โคมไฟหยุดที่เป็นสีแดง
แล้วต้องเป็นสีแดงสม่ำเสมอคงที่ไม่

ไม่ฮิปฮิ ปฮิปกระพริบนี่ไง

คือตามกฎหมายว่าด้วยการขนส่งทางบกมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด
ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบแปด อุปกรณ์และส่วนควบไม่เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด
จะโดนปรับสูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาท

ส่วนผู้ขับรถมีความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสองวงเล็บสี่
ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ
ก็คือไม่ใช้เครื่องอุปกรณ์และส่วนควบของรถตามที่กฎหมายกำหนด
อันนี้ก็โดนปรับเหมือนกันสูงสุดไม่เกินห้าพันบาทนะครับ
โอ้โหคือมันอาจจะเท่ในสายตาของเจ้าของ
แต่มันทำร้ายคนอื่นทางอ้อมอันนี้ไม่ดีเลยนะคุณผู้ชมนะ